ไปดูผลสำรวจความคิดเห็นของประชาชนกับกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีกันบ้างนะคะในช่วง
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ปรากฏว่าประชาชนส่วนใหญ่เห็นด้วยกับกิจกรรมนี้ค่ะ
นายวีระโรธพจนรัฐรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมเปิดเผยว่า
สวนดุสิตโพได้รายงานผลการสำรวจความคิดเห็น
จากกลุ่มตัวอย่างทั่วประเทศในกิจกรรม
ช่วงวันสงท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
สำรวจข้อมูลทุกอาชีพทุกภูมิภาคจำนวน สามพันหนึ่งร้อยสิบเจ็ด คน
ปรากฏว่าส่วนใหญ่ร้อยละเจ็ดสิบสามจุดสี่เจ็ดทราบว่า
กระทรวงวัฒนธรรมจัดกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปี
วิถีไทยวิถีพุธและรองลงมาร้อยละยี่สิบหกจุดห้าสามไม่ทราบ
และร้อยละเก้าสิบสามจุดห้าห้า เห็นด้วยที่จัดสวดมนต์ข้ามปี
และไม่เห็นด้วยเพียงร้อยละหกจุดสี่ห้าเท่านั้นค่ะ
และประชาชนเคยเข้าร่วมกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีร้อยละหกสิบ

นายวีระกล่าวว่าประชาชนส่วนใหญ่เห็นว่าการสวดมนต์ข้ามปี
มีประโยชน์ส่งเสริมให้เด็กเยาวชน
และประชาชนประพฤติปฏิบัติตนตามหลักคุณธรรมจริยธรรม
และควรส่งเสริมเผยแพร่กิจกรรมสวดมนต์ข้ามปี
ให้เป็นประเพณีต้อนรับปีใหม่ของไทย
ทั้งนี้นะคะกลุ่มตัวอย่างยังต้องการให้จัดกิจกรรมวันปีใหม่อันดับแรกคือ กิจกรรมรณรงค์ส่งเสริมประเพณีกราบขอพรผู้ใหญ่ผู้มีพระคุณ
รองลงมาจัดกิจกรรมทำบุญตักบาทและกิจกรรมส่งเสริมการสวดมนต์ข้ามปีทุกวัดทั่วประเทศ
โดยในปีนี้ค่ะทางกรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรม
กำหนดจัดกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีขึ้น
ในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมตั้งแต่เวลา สิบแปด นาฬิกา
ถึง ยี่สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที
โดยได้รับความร่วมมือในการจัดกิจกรรมดังกล่าว
จากวัดทั่วประเทศกว่า หนึ่งหมื่นวัด